ดูกันต่อกับเรื่องราวของคุณพีเสดิร์ดค่ะ
ลูกทุ่งชื่อดังโอ้โหล่าสุดมีเรื่องให้ฟาดเคราะห์แล้วค่ะ
ช่วงปลายปีแบบนี้ต้องเอารถไปเช็คอัพที่อู่
ปรากฏว่าพอเอาไปเช็คสภาพรถโดนงัด

ไฟเลี้ยวไปตัดสายไฟแบบนี้เลย
แกโพสต์เลยเอารถมาตรวจสภาพ
รู้ว่าใครแอบประสงค์ร้ายต่อรถเรา
แกบอกแบบนี้คุณผู้ชมนะคะปรากฏตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
มีการงัดไฟเลี้ยวออกไปแถมตัดสายไฟออกไปด้วยค่ะ
ซึ่งในโพสต์นี้นะคะก็มีแฟนคลับของพี่พีเสดิร์ด

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามพี่พีพีเสดิร์ดค่ะ
พี่พีบอกนะคะบอกว่าจริงแล้วรถคันนี้ปกติจะจอดทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ซื้อมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ

บอกว่ารถคันนี้คันโปรดเลยนะรักมาก
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกแย่เหมือนกัน
แต่ก็ว่าเถอะยังไงก็จะตามสืบตามหาให้ได้นะคะ

ถ้าเจอตัวก็จะดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนค่ะ

รถมันก็แน่นหนาของมันอยู่
ถ้ามันไม่ผ่านกระบวนการการงัดหรือ
เหมือนเป็นผู้ชำนาญที่ต้องงัดออกมา
แล้วก็ สายไฟมันก็โดนตัดนะครับ
ตัดอย่างชัดเจนมากว่าว่าเป็นรอยตัด
โลโก้ไอ้ตรงแม็กเนี่ยก็หายไป
แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย
เขาน่าจะเก่งด้วยที่ที่รู้สึกอืม
เพราะว่าเขารู้ถ้าเขางัดออกมาได้
มันก็ต้องตัดได้ ตัดได้ อืม
แล้วการตัดนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับมันต้อง

แล้วก็ส่วนเรื่องถึงกับชีวิตนั้นไหม
ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง

ในการต้องไป เดินทางหรือไปจอดที่ไหน

เพราะว่าเช็คสายบงสายเบรกแล้วไม่เป็นแบบนั้น

มันจะเป็นเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม